ท่านหนึ่งนะฮะตอนเช้าได้ไปวางตะข่ายดักปลาที่ลำห้วยไว้แล้ว
ตอนบ่ายจะไปดึงตะข่ายขึ้น
กะว่าจะเอาปลามาขายเอามาเลี้ยงครอบครัว
ปรากฏว่าตกน้ำแล้วก็จมน้ำจมท่า
กู้ภัยก็พยายามที่ค้นหาร่างอยู่นะครับ
ได้รับแจ้งนะครับว่ามีผู้จมน้ำบริเวณห้วยกุดพิเวียง
ที่บ้านม่วงน้ำตำบลปาฝาอำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ด
ก็เลยเข้าตรวจสอบครับไปพร้อมกับชุดประดาน้ำทีมกู้ชีพกู้ภัยนะครับ
จุดเกิดเหตุนี้เป็นลำห้วยธรรมชาติท้ายหมู่บ้าน
น้ำลึกประมาณ สามถึงห้า เมตร
ใกล้กันก็พบเสื้อผ้าของผู้สูญหายกองอยู่ริมห้วย
ทราบเบื้องต้นก็คือเป็นชายวัยห้าสิบเจ็ดปี
ได้ออกมาหาปลาจนพลัดจมน้ำสูญหายไป
ประดาน้ำจึงทำการค้นหานะครับใช้เวลาสี่ชั่วโมง
จึงพบร่างของผู้สูญหาย
ก็คือคุณลุงชาบรีมาดีอายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นชาวบ้านม่วงน้ำ

สอบถามญาติผู้เสียชีวิตนะครับก็เปิดเผยให้ฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตได้ออกมาหาปลา
ที่ลำห้วยกุดพี่เวียงเพื่อจะนำปลาไปขาย

โดยเมื่อวานนี้ผู้เสียชีวิตได้ทำข่ายดักปลา
มาวางดักปลาไว้ตรงริมห้วยเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะมากู้ข่ายนะคุณ

คุณลุงชารีก็ยังไม่กลับเข้าบ้าน

มาพบรถจักรยานยนต์ของคุณลุง
แล้วก็เสื้อผ้าที่วางอยู่ริมห้วยนะครับ
ชาวบ้านที่มาเกี่ยวย่าอยู่ระแวกใกล้เคียงที่เกิดเหตุ
ก็เปิดเผยบอกว่าในช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
เห็นคุณลุงชาบรีนั่งแพร่ไม้นะครับ

เพราะปกติคุณลุงชาบรีก็มาหาปลาตรงนี้เป็นประจำ
คาดว่าแพร่ไม้ที่ผูกติดกับถังน้ำเนี่ยอาจจะพลิกคว่ำในขณะที่
ในช่วงที่พลิกคว่ำในช่วงที่เก็บกู้ข่ายหาปลาอยู่นะครับ

คือไม่มีใครพบใครเจอไม่มีใครเห็นเหตุการณ์นะครับ
ก็เลยไม่มีใครสามารถที่จะช่วยคุณลุงชารีไว้ได้นะครับ
เบื้องต้นแพทย์เวรโรงพยาบาลจังหารทำการชนะสูตรพลิกศพ
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายหรือร่องรอยการต่อสู้นะครับ
ญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุการตายจึงมอบศพผู้เสียชีวิต
ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ